เรื่องนี้ค่ะต้องส่งความช่วยเหลือและส่งกำลังใจไปให้ชาวอุบลราชธานีค่ะคุณผู้ชมค่ะ

อุบลราชธานีตอนนี้ถูกน้ำล้อมรอบจังหวัดหลายแห่งนะคะ
แล้วก็บ้านอยู่ในสภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมในหลายแห่งด้วยกันค่ะ
คือสภาพตอนนี้คือน้ำท่วมมิดหลังคาบ้านแล้วนะคะ
จุดศูนย์พักพิงที่ชาวบ้านย้ายจากบ้านไปอยู่
บางจุดก็ถูกน้ำท่วมชาวบ้านต้องย้ายอีกรอบนึงเหมือนกัน
ย้ายแล้วย้ายอีกย้ายแล้วย้ายอีกค่ะ
น้ำท่วมสูงหนักสุดในรอบ สี่สิบสี่ ปีนะคะที่อุบลราชธานี
นี่คือสภาพของความเป็นอยู่ของชาวบ้านในตอนนี้ค่ะ
คือเห็นแต่หลังคาโผล่พ้น น้ำ อะฮะ ครับ ใช่ค่ะ คือมันเกินชั้นหนึ่งไปแล้ว นะคะ
ทหารราบ เอ่อ กรมทหารกรมทหารราบที่หก ตอนนี้ต้องเอาเรือยาง
แล้วใส่เข้ากล่องน้ำดื่มยาไปแจกจ่ายชาวบ้าน
ซึ่งยังต้องอาศัยอยู่ในสภาพแบบนี้ค่ะ
ถึงแม้จะท่วมอยู่ชั้นสองแล้วก็ตามนะคะ
สถานการณ์วันนี้น้ำทรงตัวนะคะอยู่ที่ สิบเอ็ดเมตรห้าสิบเซนค่ะ
เมตรห้าสิบเซนนะคะปรับขึ้นจากเมื่อวานอีกสามเซน
พื้นที่ที่โดนน้ำท่วมตอนนี้ สิบเก้า อำเภอ
วัด หกสิบห้า แห่งค่ะจมน้ำโรงเรียน ห้าสิบสอง โรงเรียน
มูลค่าความเสียหายขั้นต่ำไม่น้อยกว่า ห้าพัน ล้านบาท
นี่คือวัดคุณผู้ชมค่ะนี่ประตูวัดใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะ เออโผล่แค่มาแค่ด้านบน
แม้แต่เรือเนี่ยคือยังเข้าไปนั่งเรือไปนี่ต้องก้มหัว
ถูกต้องครับ น้ำสูงขนาดนั้นเลย สิบเอ็ดเมตรห้าสิบอะค่ะ
ทีมข่าวไปกับคุณบินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญู
ไปตามหมู่บ้านที่อยู่ริมแม่น้ำมูลค่ะ
น้ำท่วมมิดหลังคากันหมดแล้วค่ะ เกือบทุกหลัง
แล้วก็ต้องอบพยพชาวบ้านเนี่ย
คือชาวบ้านเขาไปอยู่ตามศูนย์พักพิงที่ต่าง
แต่บางส่วนก็ไปไม่ได้จริงก็เข้าใจเรื่องนี้เลย

เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่บางคนไม่อยู่บ้านแล้วเดี๋ยวขโมยมานะคะ
ทีมข่าวล่องเรือไปพบชาวบ้านที่อพยพ
อยู่ริมถนนในชุมชนโรงฆ่าสัตว์

ถามบอกชาวบ้านอยู่กันมาแบบนี้กี่อาทิตย์แล้ว
สามอาทิตย์แล้วคุณ ทัศนัย จนวันนี้น้ำจากริมแม่น้ำมูลสูงขึ้นอีกก็ โอ้ โห
ทำให้จุดที่เป็นเต็นท์อพยพตอนนี้ก็อยู่ไม่ได้ เขาก็ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นอพยพอีกรอบหนึ่งอีก คือน่าเห็นใจจริงๆชาวบ้านตอนนี้เดือดร้อนกันอย่างหนักจริงๆนะคะอพยพแล้วอพยพอีกก็ยังไม่มีที่จะอยู่ ทีมข่าวแล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิ ครับ อืม ครับ
ร่วมกระตันยูระหว่างที่เดินทางล่องเรืออยู่เนี่ยค่ะ
ปรากฏว่าเห็นความเคลื่อนไหวบางอย่าง
เป็นสัตว์ตัวหนึ่งกำลังตะเกียกตะกาย
ถูกน้ำพัดอยู่ก็เลยตัดสินใจกระโดดลงจากเรือแล้วไปช่วยค่ะ
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ตรงนี้กันหน่อยค่ะ ช่วยมันหน่อยช่วยมันหน่อยเร็ว ไปไหนแล้ว จับเลยจับตัวเลย จับหัวมันนะ ช่วยได้แล้วโอ้มันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเพลียมากแล้วมันไม่ไหวแล้ว ระวังระวังสะพานระวังสะพาน พลิบตาอยู่ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้รอดรอดรอดสบาย
ครับอย่างนี้รอดแน่นอนรอดแน่นอนครับรอดแน่นอนครับ กระรอกป่าคุณทัศนัย กระรอกป่าคือมันก็เอาชีวิตรอด อ๋อกระรอก
มันก็เจอน้ำท่วมเพราะมันท่วมหมดเลยไม่มีที่อยู่
ตอนแรกมันสลบไปแล้วอะผมนึกว่ามันจะไม่รอดนะ
เขาช่วยขึ้นมาแล้วปั๊มหัวใจด้วยค่ะ
โอ้โหรอดแล้วค่ะรอดแล้วนะคะ
ก็กำลังหมดแรงกำลังสำลักน้ำเลยทันเวลาพอดี
ตอนนี้ก็นำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ก็เป็นความดีใจของทีมงานนะคะที่ได้ช่วยอีกหนึ่งชีวิตค่ะ
ขอบคุณที่ไม่ปล่อยผ่านชีวิตหนึ่งไปนะฮะนะครับ